คุณผู้ชมฮะเอาเรื่องนี้มาให้ดูเป็นอุทาหรณ์
คุณแม่มีลูกเล็กหรือว่าบ้านไหนนะฮะ
มีลูกเด็กเล็กแดงต้องระวังอย่าให้คลาดสายตาเลย
ไม่งั้นเด็กจะวิ่งออกไปถนนแบบนี้นะครับ

รถจะท้อน

โอ้โหแล้วเป็นจังหวะที่มีรถมาเนี่ยคุณ
คือพอได้ยินเสียงรถเร่งเครื่องแล้วยังไงต่อคุณ เออนะฮะ
นี่เด็กเล็กกำลังจะวิ่งออกไปกลางถนนนะฮะ
นี่เพื่อนบ้านนะคนเสื้อเขียวนี่คือเพื่อนบ้าน

แล้วรถกระบะคันเมื่อกี้คือเขาเบรกนะ
เขาเบรกทันนะคุณโอ้หัวใจจะวายนะ น้องไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรครับนี่โชคดีที่เพื่อนบ้านเนี่ยเห็น
แล้วก็วิ่งไปคว้าทันแล้วก็โชคดีที่รถเบรกทัน

แล้วก็บอกว่าโอ้โหเสียงดังลั่นหมู่บ้านก็ต้องเสียงดังละคุณนะ
เพราะว่าโอ้โหจะไปไหนจะไปไหนเด็กกำลังวิ่งออกไป

เป็นจังหวะที่เธอเดินออกมาหยิบของที่รถไงคุณ
เธอก็เลยนู่นปีนข้ามรั้วแบบไม่คิดชีวิตเหมือนกันนะฮะ
กระทั่งสามารถที่จะไปอุ้มเด็กเอาไว้ได้นะครับ
ชาวเน็ตที่เข้ามาชมก็ต่างชื่นชมเพื่อนบ้านเจ้าของคลิปคนนี้
ที่สามารถช่วยเด็กได้ทันนะครับ
แล้วก็ขอบคุณรถที่ขับมาแล้วก็เบรกได้ทันเหมือนกัน
ไม่ชนทั้งสองคนคือไม่ชนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ นะฮะไปไหน
ทีนี้ถามว่าแม่เด็กไปไหนนะครับ
ถ้าเพื่อนบ้านคนนี้ไม่เห็นเด็กคงจะโดนชนไปแล้ว
อันนี้ในเน็ตเขาถามนะแม่ไปไหนแม่ไปไหนลูกเอ้ยนะฮะ
บางคนบอกว่าเด็กก็คือเด็กนะยิ่งไล่ยิ่งตะโกน

นี่เป็นอุทาหรณ์อย่างดีคนที่มีลูกเล็กนะครับ
หรือว่าผู้ปกครองที่มีลูกหลานอยู่ที่บ้านต้องระมัดระวัง

นี่ขนาดอยู่บ้านในหมู่บ้านนะ
เปิดประตูรั้วทิ้งไว้แล้วบอกลูกว่าแป๊บเดียวนะรอคุณแม่แป๊บเดียว
แค่หันหลังวิ่งปู๊ดออกไปหน้าบ้าน